มาดูคลิปนี้หน่อยอันนี้เตือนภัยผู้หญิงค่ะมีผู้ชายโรคจิต
ขึ้นรถเมย์มาแล้วทำทีมานั่งข้างแล้วสำเร็จความไคร้เลยนะคะ
คือใครเห็นก็บอกว่าโอ้โหนี่ภัยสังคมชัดเลยนะคะ

อันนี้เป็นพฤติกรรมของเขานะคะชายเสื้อดำที่นั่งบนรถเมย์คนนี้
ที่เราต้องเซ็นเซอร์เนี่ยคือเขากำลังช่วยตัวเองอยู่นะคะ
โรคจิตมาอีกแล้วเฉิดฉายบนรถเมย์ตามน้องผู้หญิงมา
สุดท้ายสรานรมบนรถนะคะผู้หญิงระวังกันด้วยค่ะ
ชายชุดดำสะพายกระเป๋าเป้จะนั่งข้างผู้หญิงแล้วก็มอง
ทีนี้มองอย่างเดียวไม่พอหลังจากนั้นสำเร็จความไคร้ให้ตัวเองด้วย
วันนี้อาจจะไม่เป็นอันตรายแต่วันหน้าก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนอื่น
จะมาเจอแบบไหนเพราะแบบนี้คือต้องบอกเลยว่า
ป่วยทางจิตแน่นอนนะคะก็เลยอยากออกมาเตือนให้ผู้หญิงที่เดินตามสะพานลอย
ขึ้นรถเมย์ระมัดระวังตัวมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังกันหน่อย
ถ้าเจอผู้ชายรูปลักษณ์แบบนี้มานั่งข้างหรือเดินตาม
ให้รีบเดินหนีลุกไปนั่งที่อื่นเลยหรือให้แจ้งกระเป๋ารถเมย์เลยนะคะ
ผู้ชายใส่ชุดดำเดินตามมาตั้งแต่สะพานลอยแล้วมานั่งข้างเราเลยลุกหนี
อันนี้คือเขาเจอกับตัวเองเขาก็เล่าให้ฟังถ้าเจอให้ระวังค่ะ
เนี่ยเขาอาจจะวนเวียนอยู่แถวแถวเส้นทางนี้นะคะถ้าใครได้เห็นอีกค่ะ
ช่วยกันแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจับตัวไปรักษาหน่อยนะคะ
ได้ไม่มาทำแบบนี้ในที่สาธารณะอีกค่ะ